ที่จัดขึ้นนะคะบอกเลยว่าเป็นที่พูดถึงมากใน โลกโซ่ เชียล นะคะคุณ ใช ฮอตมาก
ปั๊วไม่ปั๊วเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะเพราะว่าอะไรเพิ่งผ่านไปแค่ตอนแรกนะคะ
อย่าเพิ่งตัดสินอะไรให้กำลังใจดูกันต่อนะคะ
เรียกว่านอกจากหนุ่มนะผู้เข้าประกวดจะแซ่บแล้ว
มาดูเมนเทอร์สามทีมสี่คนของเรานี่แซ่บยิ่งกว่า
บับกันแหลกแย่งลูกทีมกันเดือดเลยนะคะ
ติดเทรนด์ทวิตด้วยในจอแบ่งทีมแล้วนะคะ
ในโซเชียลเขาก็แย่งทีมกันเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมค่ะติดตามความแซ่บนี้นะคะได้เลย
ทุกวันเสาร์ค่ะเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีนะคะ
แล้ววันจันนี้นะก็รีบตื่นกันขึ้นมาดูด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐค่ะ
มาหากันถึงสตูดิโอด้วยนะจ๊ะเปิดทีวีรอเลย
สำหรับพรุ่งนี้นะคะแปดโมงตรงนะคะ
โอ้โหมีแต่รายการที่น่าติดตามทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชม